ล่าสุดค่ะพี่อ้ำเคลื่อนไหวเองผ่านในอินสตาแกรมส่วนตัวขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพร้อมกับโพสต์คลิปแบบสบายๆเป็นสไตล์ลาเวนเดอร์ส่งพลังบวกกันไปเลยนะคะเป็นการ move on จากดราม่าแบบสวยๆสไตล์แม่อ้ำค่ะค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวอ้าว
หลายคนที่เป็นห่วงความรู้สึกคุณอ้ำว่าจะดราม่าจะเครียดอะไรหรือเปล่านะ
ดูจากคลิปแล้วก็น่าจะได้คำตอบกันนะครับ
คุณผู้ชมก็ดูไปก็ยิ้มตามกันไปนะคะ
ก็ลีลาสบายสไตล์อยู่บ้านของเธอค่ะ

แฟนก็กดส่งหัวใจกดไลค์กดเลิฟให้คุณอ้ำกันด้วยค่ะ

ดอกไม้ที่บ้านคุณอ้ำเนี่ยสวยเลยนะ

หลายคนก็เนี่ยก็ส่งกำลังใจให้แบบนี้นะคะ
เราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณอ้ำด้วยแล้วกันนะคะ